คุณผู้ชมมาที่ซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบเนี่ยเมื่อวานนี้เช้าๆมันมีเหตุระทึก

เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งจู่โวยวายโวยวายคลุมคลั่ง
ออกไปยืนอยู่นอกระเบียงที่ห้องตัวเอง
คนก็กลัวสิจะโดดลงมาหรือเปล่า

แต่เกลี้ยกล่อมไม่สำเร็จแล้วจะเข้าห้องยังไงอะ

ให้เพื่อนสนิทของคนที่ก่อเหตุเนี่ย

นี่ขนกันมาหลายนายมีไม้งามสยบมารด้วยนะ

หอพักแห่งนี้แล้วก็ไปที่ห้องแห่งนี้ครับ

เป็นผู้ชายที่เขายืนอยู่แถวระเบียงครับ
คุ้มคลั่งคุ้มคลั่งใช้เจ้าหน้าที่หกคน

คือในเอเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่คนนี้นะ
คือจริงเขาเห็นภาพนี้กันก่อนนะชาวบ้านอะ ใช่

แล้วดูขาห้อยมาข้างนึงแล้วจะกระโดดมาใช่ไหม
คือหนึ่งถ้าไม่ตั้งใจกระโดดมาเอง

เหลือแต่กางเกงแล้วก็โวยวายโวยวาย
ทีนี้ครับพอเขาไปอยู่ตรงระเบียงห้องชั้นแปดเนี่ย
ใครผ่านมาเห็นก็กลัวแล้วก็แจ้งตำรวจมาระงับเหตุครับ
เจ้าหน้าที่ตอนแรกเอาเบาะลมมาลองไว้ก่อนนะ

นี่ฮะเหลืองใหญ่นี่
ไม่เป็นผลผ่านไปสี่ชั่วโมงอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ครับ

ทีนี้ต้องขึ้นไปเคาะห้องแล้วขอเข้าไปคุยหน่อย

ก็เลยตัดสินใจต้องให้เพื่อนนี่แหละมาถีบประตูเข้าชาร์จตัว
สุดท้ายนำตัวในเอส่งโรงพยาบาลเกษมราชรามคำแหงไปก็

แล้วก็จะตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วย
เบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมถามไปถามมา
เป็นฝ่ายอาร์ตครับอยู่ตามโรงละครโรงถ่ายละครเนี่ย
ซึ่งแฟนนุ่มเนี่ยเดินทางกลับไปแล้วก่อนเกิดเหตุนะ
ประกอบกับเอเขาน่าจะป่วยเป็นซึมเศร้า
ส่วนที่ยังไม่แน่ใจคือเสพยาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จนอาจจะมีอาการหลอน ค่ะ

ก็เลยจะหนีก็เลยจะหนีไปอยู่ตรงระเบียง

แล้วก็สุดท้ายโดนชาร์จตัวคุมตัวไปได้ตอนนี้
ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราชรามคำแหงแล้วนะครับ